ลายรักร้อยเชื่อกันว่าน่าจะมาจากลายของดอกรักที่เรียงร้อยเป็นมาลัยถือว่าเป็นลายต่อเนื่องอีกชนิดหนึ่ง
ลักษณะเป็นรูปทรงคล้ายสามเหลี่ยมเรียงร้อยต่อกันเป็นแถบยาวเป็นเครื่องประกอบหน้ากระดานหรือประดับในแนวตั้งได้
ซึ่งความนิยมของช่างในช่วงต้นรัตนโกสินทร์มักจะนำลายรักร้อยมาประดับที่ฐานพระพุทธรูปนอกเหนือจากประดับตามงานสถาปัตยกรรมไทย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน